สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่

วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วครึ่งฟ้าครึ่งฝน

แอบมีแดดมานิดนึงพี่เกือบเอาผ้านวมไปตาก
แล้วไงล่ะเสร็จสิ ไม่ทัน ที่ออกมาอยู่แวบเดียว

โอ้ตายแล้วปีหน้าเลยถึงจะแห้งแก
ดูข่าวร้ายข่าวร้ายนะคะที่เราติดตามมาก็พักใหญ่แล้ว
คิดว่าอาจจะดีขึ้นไปแล้วแต่ปรากฏว่า
วันนี้ค่ะนายคชาพชะหรือว่าเข้มนายทหารเกณฑ์นะคะ
อายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งป่วย คือถูกโดนทำร้าย
แล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลด้วยเครื่องช่วยหายใจนะคะตอนนี้ก็เสียชีวิตแล้ว
จากกรณีที่ถูกทหารรุ่นพี่จำนวนสามคนรุมทำร้ายร่างกาย
และต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอนันทมหิดล
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมและรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู

และต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตามที่เสนอข่าวมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดญาติบอกว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ
พลทหารเข้มได้เสียชีวิตหลังจากผ่านวันคล้ายวันเกิดมาได้เพียงหนึ่งวัน
คุณเข้มเนี่ยเขาก็สู้เต็มที่แล้วจากไปแล้วตอนตีห้า
ในวันพรุ่งนี้ทางด้านภรรยาของพลทหารเข้มก็ระบุว่า
เขารู้ว่าอ้วนเหนื่อยมามากแล้วอ้วนก็สู้ถึงที่สุดแล้ว
หลับให้สบายนะอ้วนชื่อเล่นของพลทหารเขานะที่เขาเรียกกัน
ด้านครอบครัวพัชชะซึ่งหลังจากทราบว่าลูกชายเสียชีวิต
ก็เดินทางมาดำเนินการรับศพโดยที่นายคมฉันพชะ
พ่อของพลทหารพชาก็ยอมรับว่ารู้สึกเสียใจ
ในการจากไปของลูกชายและเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น
ขอบคุณทุกฝ่ายโดยเฉพาะทีมแพทย์ที่ช่วยดูแลลูกชายอย่างเต็มที่

ซึ่งติดตามให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอดค่ะ
ทางนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะส่งศพของพลทหารพชา
ชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

ก่อนจะมอบศพให้กับทางญาติกลับไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดเวรุวนารามที่บ้านหนองบัวลีตำบลไทยสามัคคี
อำเภอหนองหงจังหวัดบุรีรำต่อไปค่ะ

ใจกับครอบครัวคุณคชาด้วยนะคะอยู่เป็นเดือนไหม อยู่เป็นเดือนเลยเนาะ เป็นเดือนค่ะพี่
แต่ก็คาดหวังว่าเหตุการณ์แบบนี้มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นอยู่บ่อย
แล้วก็ต้องให้มันมีการเสียชีวิตหรือการจากไปของใครสักคนหนึ่งบ่อยแบบนี้นะคะ
ค่ะแต่ก็เห็นว่าบ่อยเหลือเกินนะคะ เออ ค่ะ อ่านทุกปีเลย จบก็ไม่รู้พวกนี้นะ อืมอะมาอีกหนึ่งข่าวค่ะ
สาวออสซี่ถูกตัดไปห้านิ้วเท้าหลังจากติดเชื้อกินกระดูกเลยทีเดียวนะคะ
เขาบอกว่าเขามาแช่สปาปลาที่เมืองไทยมันเลยทำให้เกิดแบบนี้เขาว่าอย่างนั้น
อืม เมื่อวานนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าสื่อออนไลน์ชื่อดังนะคะ อุ้ย
เดลิเมลก็ได้รายงานเรื่องราวของนางสาววิกตอเรีย เคอร์ทอย
นักท่องเที่ยวสาววัย ยี่สิบเก้า ชาวออสเตรเลียนะคะที่ต้องสูญเสียนิ้วเท้าข้างขวา
ทั้งห้านิ้วเลยสาเหตุมาจากว่าเท้าของเธอติดเชื้อแบคทีเรีย
ชนิดกินกระดูกชีเวเนลล่าชื่อนี้ด้วยนะคะ
โดยเธอได้อ้างว่าเป็นเพราะมาใช้บริการสปาปลาที่เมืองไทย
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่านางสาววิคโตเรียถูกตัดนิ้วเท้าของตัวเองนะ
ครึ่งบนมาแล้วหลังจากที่ติดเชื้อจากย่าชนิดหนึ่ง
แสดงว่า ต้องเป็นคนที่เซนซิทีฟอะไรกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะคะย่า อะไรเนี่ย
ตอนอายุสิบเจ็ดโดนไปแล้วนะติดเชื้อจากย่าชนิดหนึ่งที่ออสเตรเลีย
โดยตอนนั้นเธอไม่มีอาการเจ็บปวดใดเลย
เชื้อมันลามเข้าไปลึกถึงกระดูก
จากนั้นเธอมาเที่ยวที่ประเทศไทยเธอก็ตัดสินใจว่า
เอาล่ะใช้บริการสปาปลาละกัน
เพราะว่าดูระบบจัดการน้ำทุกอย่างมันดูดีหมด
ดูสะอาดสะอ้านเธอก็เลยลองทำ
แต่เมื่อกลับไปที่ออสเตรเลียก็เริ่มมีอาการป่วย

ปรากฏว่าเป็นภาวะติดเชื้อในกระดูกเลย
โดยใช้ระยะเวลารักษานานกว่า สอง ปีกว่าจะรู้ว่าเป็นโรคอะไร
ซึ่งแพทย์ก็ระบุบอกว่าเชื้อดังกล่าวเนี่ย
เข้าสู่ร่างกายผ่านทางแผลที่นิ้วหัวแม่เท้า
ที่เขาเคยผ่าตัดตอนติดเชื้อเนี่ยเมื่ออายุ
สิบเจ็ด ตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้า นะคะ
โดยเชื้อกินกระดูกนิ้วหัวแม่เท้าทั้งหมดจนเน่า
ก็เลยจำเป็นต้องตัดนิ้วเท้าอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือ

อีกครึ่งหนึ่งที่เหลือเลยต้องตัดออกไป

นิ้วชี้เนี่ยก็ตัดไปแล้วนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหลือ สาม นิ้วก่อน
จนผ่านมาได้อีกสองปีก็พบว่าภาวะติดเชื้อในกระดูกเข้าไปอีก
สุดท้ายเธอต้องตัดนิ้วเท้าออกทั้งหมดเลย

ก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ
โดยนางสาววิคโตเรียยอมรับว่าไม่กล้าโชว์เท้ากุดของเธอ
แต่ตอนนี้ก็ต้องทำใจยอมรับแล้วก็ต้องโชว์เท้าแบบนี้

เออหรือว่าถ้าตัดอีกข้างดีไหม
เท้ารองเท้ามันจะได้เล็กลง ไซส์รองเท้าเล็กลง ไม่ได้ค่ะพี่

เดินใช่ไหมมันมีนิ้วเท้าในการประคองอยู่
อุ้ยน่ากลัวมันทำไมติดเชื้ออะไรได้ขนาดนั้น งอลงไป
เองเขาอาจจะเป็นคนที่ติดเชื้ออะไรจากอย่างนี้ลงไปอยู่แล้วหรือเปล่า
พี่เพราะว่าตั้งแต่อายุสิบเจ็ดก็แบบมีโอกาสติดเชื้อจากย่าชนิดหนึ่งมาก่อนแล้ว

แต่มันฟังดูมันเลือดลอยจังเลยว่ามันติดจากสปา
ฉันเองฉันก็เคยลงสปา
ปลานะ ก็ เป็นยังไงคะคุณแม่
ไม่เห็นเป็นไรเลยหรืออะไรหรือไง

อันนี้ก็ไม่รู้ เออแปลกจังเลยนะ

ปัจจุบันนี้ ดิฉันเรื่องอะไร คะ? หมายถึง
อยู่จนเห็นเรื่องนี้เรื่องอะไรคะ

เคยเรียนด้วยกระดานชนวนมาก่อน

ไปเที่ยวบ้านยายแล้วเขาไปฝากไว้โรงเรียน

รู้จักแต่ว่าไม่ทันนะคะคุณแม่ไม่ทัน เธอทันเธอ

ช็อกก็ต้องทันอยู่แล้วทุกคนนะ
บางที่ก็มีอยู่แต่กระดานชนวนเนี่ยนะเขียน

มันกลายเป็นแบบว่ากระดานชนวนที่สามารถจะแบบ

ก็เลยไปจดจ่อแล้วก็มีชีวิตอยู่กับหน้าจอ

ซึ่งไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันว่า
ก็มีพฤติกรรมแบบนี้กับเขาไปด้วย

วันนี้ที่เราจะพูดคุยในเรื่องแบบนี้นะคะแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนนะ
สังคมก้มหน้านี่แหละ ถูก โทรศัพท์อย่างเดียวก็เอาเวลาไปหมดแล้ว
เพื่อให้หันไปทำกิจกรรมอย่างอื่นกันบ้างนะแต่ว่าไม่ใช่แค่เด็กเท่านั้นแล้วนะ
ที่ถูกจำกัดในการใช้เวลาอยู่หน้าจอดิจิทัล
ตอนนี้ผู้ปกครองเองก็มีพฤติกรรมแล้วก็ปฏิบัติแบบนี้เช่น
กัน คือส่งให้ลูกเล่นแล้วตัวเองจะได้เล่นของตัวเอง
ถูกแม้ว่าโทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่พกพาเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่ารวบรวมความเป็นส่วนตัวถูกไหม เออ ถูกค่ะ
เมื่อกี้ตอนที่เรานั่งอ่านข่าวกันอยู่ก่อนที่จะเข้ามาจะเห็นทุกคนก้มหน้าแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ก้มหน้ากับกระดาษนี้นะ
ก้มหน้ากันอย่างนี้ทุกคนเลยฉันแอบมองแล้วทุกคนก้มหมดแม้กระทั่งตัวดิฉันเอง
ทำให้แบบว่ารวบรวมความเป็นส่วนตัว งานการสังคม ข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ความบันเทิงที่ชอบเอาไว้
รวบรวมไว้หมดแล้วเดี๋ยวนี้มันอยู่ในนี้หมดเลยเนาะไม่เหมือนกระดานชนวนเนาะดังนั้นไม่มีรวบรวม
อันนี้พูดเป็นสำนวนว่ามันคือกระดานชนวนสมัยก่อนที่เราต้องเขียนบนนั้น
ใช่ดังนั้นเนี่ยเมื่อเร็วนี้นะคะกุมารแพทย์ด้านพัฒนาการเกี่ยวกับพฤติกรรม
จากมหาวิทยาลัยมิชิแกนเมืองแอนอาเบอร์รัฐมิชิแกนสหรัฐอเมริกา
หรือว่ามีแนวโน้มในการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับลูกเนี่ยมันมีน้อยลง

คุยกับลูกก็น้อยลงแล้วก็อาจจะมีความขัดแย้งกับเด็ก
เพิ่มขึ้น จึงต้อง จาก คือ จากการจากการเล่นหน้าจอ นี่แหละ
นี่แหละถูกต้องนะเขาวิจัยมาหมดแล้วเนี่ย
เผชิญกับความยุ่งยากกับพฤติกรรมของเด็กในช่วงเวลาหนึ่ง
นะสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะส่งผลต่อพัฒนาการทางอารมณ์ แล้วก็สติปัญญาของเด็กๆได้
ดังนั้นนักวิจัยแนะนำว่า

ไม่คือเอาตัวเองเนี่ยนะไปเดินเล่นก็บ้างก็ได้
หรือว่าไปมีส่วนร่วมกับผู้อื่นเนี่ยนะ
จัดลำดับความสำคัญของมื้ออาหารด้วย
เวลานอนแล้วก็ช่วงเวลาเนี่ยเฉพาะสำหรับสมาชิกในครอบครัว
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเปิดดูอีเมล

ซึ่งสมัยนี้เนี่ยเดี๋ยวมันต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า
มันก็ต้องแบบว่าทำงานกันในนี้แล้วเนอะ
แล้วก็พูดคุยกับคนแล้วก็พูดคุยกันในนี้มากขึ้น
นั่นก็เรียกว่าเป็นสังคมออนไลน์เนี่ย
ควรทำในช่วงที่ไม่ให้เด็กเห็น
อ๋อเพราะเขาจะเรียนแบบในสิ่งที่เรา

เด็กมันจะได้ไม่มาเรียนแบบอย่างเราอย่างนี้ไง
เข้าใจคำนี้ไหมล่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่แบบว่าจะช่วยลดการ
เขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยลด
ลดไปให้มันมีแบบมากขึ้นมา

ผู้ใหญ่ก่อนดังนั้นเขาวิจัยแล้ว

พอมันเริ่มนั่งกินข้าวลูกก็อยู่ด้วยนะ
มันก็เริ่มอะลูกอะเอาไป
จะได้นิ่ง

เราก็ คุยกัน คุย
คุยไปคุยมาเสร็จเอาละเว้ยเริ่ม
เอาไม่คุยกับกูแล้วเหรอมันเริ่มดูของตัวมันเอง

ตกลงแบบว่าทั้งหมดทั้งมวลที่นั่งอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะ
ก้มหมดเลยเคยถ่ายรูปนะ

เออทุกคนก้มหน้าอยู่อย่างนี้หมดเลยแบบว่า

เล่นอะไรไม่รู้สนใจกับสิ่งที่อยู่ในนั้นไม่สนใจเพื่อน

โอ้โห เวอร์ พอนัดกันปั๊บ

พอตื่นมาตอนเช้าใช่ไหม

หยิบหนังสือไปนะ ไม่ว่าจะเป็น ใช่
ก็จะหยิบขึ้นมาอ่านเราอยู่เข้าห้องน้ำอ่านเนี่ย
พาเข้าไปในห้องน้ำด้วย มันกลายเป็นแบบ เคยชินแล้วอะ ดูทีวี เดี๋ยวนี้ไม่ต้องดูย้อนหลังด้วย ดูปัจจุบันก็ดูในโทร
ถึงได้บอกว่าตายแล้วทำไมฉันมาอยู่ได้จนถึงตรงนี้เลย ต่อ ต่อไปต้องมีอีกพี่
เออแล้วก็ทำอย่างนี้แบบอยากจะดูอะไรใจแล้วก็ ใช้ลิ้นดุน
เราขอไม่เอาลิ้นดุลแล้วกัน ไม่เอาไม่เอา
ชีวิตยังไงล่ะเนี่ยมันดีหรือไม่ดีอะ

ก็เลยแบบว่าต่างคนก็ต่างมีชีวิต

เอาเพราะทุกคนมันก็ดูสิไปติดอย่างนี้กันไปหมดแล้ว

อาจจะมีต่อไปพี่มีการฆ่าโทรศัพท์แทนค่าชู้

เอาแล้วไง เอาแล้วไง ไง

ที่นครศรีธรรมราชกันก่อนเลยค่ะ

เมืองคอนก็ตาลุกวาวกันเลยทีเดียวนะคะ
แม่ไก่แจ้วางไข่ในกระถางทูบ

ที่วัดเกาะเทวดาค่ะ
อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
คอหวยก็เดินทางกันมาเต็มที่กันเลย
พร้อมกับดอกไม้ทูบเทียน

มากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภ

ชื่อว่าลำดวนแม่ลำดวน

ไม้ตะเคียนค่ะทั้งต้นอายุไม่ต่ำกว่า

หลังจากชาวบ้านร่วมกับพระสงฆ์

ขึ้นมาก็คือมาไว้
ที่มันโผล่ริมตลิ่งแม่น้ำตาปี

ก่อนที่จะนำมาเก็บไว้ที่วัดเกาะเทวดา

เพื่อจะทารูปไลค์หาเลขเด็ดจาก

ระบุได้เลขเด็ดแปดสองกับสี่หนึ่ง

เนื่องจากว่าพบในกระถางทูบเทียน

มีแม่ไก่แจ้ตัวนึง
ขึ้นมาวางไข่จำนวนห้าฟอง
ตรวจสอบพบว่าไข่จำนวนห้าฟองนั้นน่ะ
มีไข่เปลือกสีน้ำตาลจำนวนสี่

เปลือกไข่เป็นสีขาว

โดยมีการนับจำนวนไข่ของไก่แจ้เนี่ย

เป็นต้นนี่เขาว่าอย่างนั้นนะคะ

มากันเป็นชุดเป็นชุดพี่เหมียวจดใหญ่เลยเหรอคะพี่เหมียว
พี่อ่านของพี่เอง พยายามจะ ใกล้เคียง เลขตรงกันไหม จริงเหรอ คุณผู้ชมลองฟังข่าวของพี่เหมียว เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวของฉันจะเด็ดกว่านี้อีก
แต่ว่านี่ทุกคนเนี่ยนะออกมาสารภาพนะกับตัวเองหมดเลย
โทรศัพท์ตอนนี้มีค่าแล้วก็แพงกว่าทองคำซะด้วยนะคะต่อไปก็ต้องปล้น
จริงนะในไลน์ที่ส่งมานะทุกคนแบบว่าบอกเลยว่าทุกคนติดโทรศัพท์กันหมดเลยทีเดียว
นี่มันเป็นยุคนี้แล้วเนอะโอเคติดก็ติดกันไปเลยนะ
ไปพยาวดีกว่าของฉันเด็ดมากเลยแล้วมีเรื่องกุ๊กกูด้วย
เออมันมีแบบว่ามีแบบว่าสิ่งมหัศจรรย์นี่ไงมันกุ๊กกูเกิดขึ้น
ขอให้ข่าวมันน่ากลัวเท่าที่พี่ทำเสียง นี่รอลุ้นอยู่นะ ถ้ามันไม่เท่าแล้วน้องจะเคืองมาก
เท่าสิฟังดีๆนะ ฟังดีๆแล้วจดเบอร์ด้วยนะจดตัวเลขด้วยเข้าใจไหม ได้
นายประวิทย์ คำพันธ์อยู่พยาวหมู่เจ็ด เขาบอกอย่างนี้ว่า
เริ่มที่หมู่เจ็ดเลยเหรอ ใช่ เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเขาเขาเนี่ยมีสวนกล้วยอยู่นะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมีวันหนึ่งเนี่ยก็ไปตัดต้นกล้วยนะที่เหลือเนี่ยตัดไปครึ่งหนึ่งเลย
เหลือไปครึ่งหนึ่งอะก็คือตัดไปแล้วเหลือครึ่งหนึ่งหลังจากนั้นสองสามวันอุเบเจ้า
เกิดอะไรขึ้นคะ กล้วยออกลูกได้อย่างไร
เดี๋ยวนะ อย่างที่เห็นมัน ต้องไม่มีมัน ตัดไปแล้วแต่ มันต้องไม่มีแล้วมันถูก ตัดไปแล้ว
มันออกมาได้อย่างไร ออกมาเป็นหวีมีปรีด้วย
แล้วขอบอกว่าออกมานะทั้งหมด สามสิบเอ็ด ลูกที่เห็นน่ะ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดลูก สี่สิบเอ็ด มีหัวปลี

เอาแขนไปเทียบทำไม แล้วนี่ ว่าใหญ่ขนาดไหน
สามสิบเอ็ด ลูกนี่ทั้งหมด สาม หวีนะจ๊ะ เออ

แม้มันก็มันขึ้นมาได้ก็บุญแล้วนั่นน่ะ
แล้วก็หนึ่งต้น เนี่ยเนี่ยมันเนี่ยไงมันแค่เหลือแค่ตอเหลือแค่ตรงเนี้ย แต่ออกมาได้ เออ นับใหญ่เลย แต่นี่แปลกจริงนะ มันกล้วย แคระเนอะน่ารัก
คือสามหวีจ้ะทั้งหมดสามสิบเอ็ดลูกแต่ว่ามีหนึ่งกลีบ

หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง เห็นไหมมาไหว้กันสุดฤทธิ์สุดเดชเนี่ยยังไงล่ะคะคุณ
เขาบอกว่าแถวนี้เนี่ยนะมันเคยเป็นกู
กูนี่หมายถึงว่าวัดเก่า มีคนสมัยโบราณอาศัยอยู่ เนื่องจากเวลาไถคลากไปเนี่ย กุเก่าเออเออฮะ เอาแล้ว ตรงเนี้ย
ไปเจอพวกถ้วยชามโบราณเก่าแก่ก็น่าจะเก็บไปขายได้นะ
เอ้า เขาเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์ไหมคุณแม่แถวนั้นนะ
ไม่รู้แหละ มาดูก่อนว่าเก่าขนาดไหนอาจจะแค่สิบยี่สิบปี ห้าสิบปี
อันนั้นไม่เรียกเก่าเขาเรียกวินเทจโอเคถ้าเก่านี่ต้องร้อยเป็นร้อยไปเป็นแอนที
อะไรเป็นต้นไม่แล้วก็พยาวแล้วเขาขุดไปเนี่ยนะไปเจอจำนวนเยอะมากเลย
เขาก็เลยบอกว่ามักจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นน่ากลัวมากเลยทีเดียวเช่น
บางทีก็เห็นอะไรวูบวาบวูบวาบ มา อืม ก็ว่างั้นอะแค่นี้ นี่ นี่ตั้งใจกลัวอยู่ พี่ม้า ต้อง มีอีกน้องไม่ยอม มันเกี่ยวคุณแม่เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกับกล้วย ไหม
แล้วก็เขาบอกว่ามันเฮียนมีสิ่งลี้ลับเกิดขึ้นอะไรแค่นี้
พี่ม้า โอ้ แค่นี้ ไม่ได้เลย กู มันไม่มีอะไรหรอก
อะไรขุดเจอชามแล้วก็จบแล้วก็กล้วยสามสิบเอ็ด ซึ่งกล้วยกับชามอาจจะแบบ มันมันเป็นเรื่องแบบมันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกันขนาดนั้น
อันนี้ข้างในไม่ตรงปกนะคะ
ไม่ตรงปกจริง
อันนี้ไม่ตรงปกนะคะ เราก็ต้องแบบว่ามีอะไรที่ปกให้มันดูแบบว่าหยิบซื้อ
อันนี้มาเป็นแบบว่าไม่มีผีไม่มีสางเป็นเรื่องเด็กเกิดใหม่ซึ่งมักจะใช่
เวลาทำคลอดกันกลางอากาศหรือว่ากลางรถแท็กซี่อะไรอย่างนี้
แต่อันนี้เกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี
สมาคมร่วมใจสวนแตงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีรับแจ้งว่า

กู้ภัยไปไม่ทันคลอดอยู่ที่บ้านพักเลขที่

หนึ่ง หมู่สี่ตำบลสวนแตงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ใช่นี่คือกู้ภัยไปเนี่ยคลอดแล้ว
เร่งเดินทางไปช่วยเหลือไปถึงก็เจอนางสาวจุธามาศคุ้มภัยพาน
อายุ ยี่สิบสี่ ปีคลอดทารกออกมาแล้วเป็นเพศชาย
โดยมีในตองเถาะปีนามอายุ ยี่สิบแปด ปีพ่อของเด็กคอยให้กำลังใจอยู่ข้าง

จิ้มลิ้มเออแบบว่าไม่เรานี่

ทำไมลืมตาแล้วล่ะไวเนอะ นั่นดิ

มันต้องยังปิ๊บก่อน ลืมตาเลย

แล้วก็ประสานรถจากศูนย์โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพญายมราช
มารับตัวแม่และเด็กไปดูแลแล้วก็พักฟื้นต่อ
ท่ามกลางความดีใจของคนในครอบครัวและเจ้าหน้าที่ทุกคน

เข้ามาดูแล้วก็แสดงความยินดีและไม่พลาดที่จะเอาเลขบ้านไป วิเคราะห์
วิเคราะห์ ห้าหนึ่งห้าหนึ่งสามทับหนึ่ง เลขที่อะไรเลขที่อะไร ห้าหนึ่งสาม

เมื่อกี้หวีสามสิบเอ็ดไม่มีหนึ่งมี

ได้ ว้าย

คนนี้เนี่ยนะคะเขาเชิญชวนให้คนไทยเนี่ยหันมาช่วยกันซื้อลอตเตอรี่
ช่วยรัฐเขาหมายถึงช่วยรัฐ
เขาเรียกว่าใจดีมากนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งค่ะ

คนนี้เป็นคนที่ถูกลอตเตอรี่บ่อยมาก
ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็จะคอยไปถามถ่ายเขาว่าคุณมนต์สิทธิ์คะ
ไม่ทราบว่างวดนี้เนี่ยคุณมนต์สิทธิ์มีเลขอะไรที่แบบว่า

คุณประสิทธิ์ก็ไม่ใช้วิธีการไม่ต้องบอกค่ะ

แล้วก็ถือลอตเตอรี่อยู่ในมือหลายใบมาก

เขาเพิ่งเขาเพิ่งลงงวดวันที่สิบหกกันยาเนี่ย
เขาโชว์อยู่ในมือเขาเลยว่าเขาซื้อเลขอะไรบ้าง
ทีนั้นเนี่ยแฟนก็ไปซูมกันใกล้อะค่ะ

อย่างมงายอะไรกับตัวเลขมากนะครับคุณมนต์สิทธิ์บอก
ด้วยความหวังดีนะครับจากใจจริงมนต์สิทธิ์คำสร้อยครับผม
แต่คุณมนต์สิทธิ์ถือไว้ให้ดูไม่ต้องบอกเลข
ดูเอาเองว่าซื้ออะไร แคปไม่ทันเดี๋ยวดูย้อนหลังคืนนี้

มีศูนย์สามด้วยเมื่อกี้แอบ
เห็นไหมเราก็มีศูนย์ สาม สามร้อย สี่ร้อย
มีคนไลน์มาบอกว่าเวลานั่งบนโต๊ะอาหารที่บ้าน
คุณแม่เดี๋ยวก่อนนะพี่มนต์สิทธิ์มีสี่หนึ่งด้วย
พี่มนต์สิทธิ์ตามเลขไข่แจ้แน่

เลยหนึ่งเลยหนึ่งเลยมีแต่หนึ่งทั้งนั้นเลยสามหนึ่งหนึ่งสี่

เมื่อกี้มีคนไลน์มาบอกว่าเวลาทานข้าวที่บ้านบนโต๊ะอาหารเนี่ย

ฉันตกใจมากยังมีทานข้าวบนโต๊ะอาหารด้วยกันที่บ้าน

เขาอาจจะหมายถึงว่าแบบทานข้าวด้วยกันกับที่บ้าน

คำว่าพอมีมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะ
เมื่อก่อนเราเนี่ยนะกลับบ้านตรงเวลา
แล้วทุกคนก็ตรงเวลาแล้วเราก็จะรับประทานอาหารตอนประมาณห้าโมงเย็น
แล้วกับข้าวบ้านจะอร่อยที่สุดสำหรับเรา
แล้วยิ่งแม่ดิฉันทำอร่อยที่สุดในโลกแล้วป้าด้วยใช่ไหม

ใครมีหน้าที่อะไรเช่นคนนี้ตักข้าวคนนี้เก็บจานคนนี้ล้างจาน แล้วมีอะไรล่ะ
ก็จะคุยกันบนโต๊ะอาหารเนี่ยเนาะ ดุด่าอะไรกันหมายถึงว่าดุเรื่อง มาก็กินก่อนไปโรงเรียนหรือว่าทุกคนก่อนไปทำ
ใช่จะสอนมารยาทอะไรด้วยนะโรงเรียนประจำหนูอะครูจะสอนการใช้จานใช้ช้อน อุ้ยดีจังเลยนะบ้าน

อาหารร่วมกัน ไม่อยากเชื่อเลยอะเดี๋ยวนี้ไม่มี ดีใจด้วยจ้า
เลยนะจะบอกให้จริง ไม่มีแล้ว
จะมีก็ต่อเมื่อไปกินข้าวนอกบ้านเป็นแบบวันพิเศษอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวนี้อยู่คนเดียวก็เอาเข้ามานั่งกิน
เปิดโทรทัศน์แล้วก็ดูโทรศัพท์แล้วก็กินแล้วก็ไม่รู้ว่ากิน
แล้วก็ไม่รู้อร่อยไม่รู้ไม่รู้

แต่ว่าก็เล่นแต่ฝรั่งไม่เล่นไลน์
โอเคเอาตัวเลขอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ

เดี๋ยวไปลองฟังว่ายายาจะพูดว่าไงคะ
ยาย่าเขาบอกว่า

ซึ่งเป็นเพลงที่อยู่ในภาพยนตร์
ใช่ก็เรียกได้ว่ากระแสการตอบรับเรื่องดีเกินคาดมากเลยทีเดียว
ก็เลยได้มีโอกาสไปคุยกับยายา
กลับมาจากอุดรธานีเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่เรื่อยๆเลยนะคะ
เป็นการรำครั้งที่สองนะคะซึ่งรำผิดเยอะมาก
ด้วยพลังแห่งศรัทธาของพี่อ๊อฟกับพี่แดงนะคะ

สิ่งมหัศจรรย์มากตอนเหนื่อยวะ

กหนูเชื่อว่าหนูจะทำไม่ได้
แต่ว่าสรุปว่าตั้งใจมากมันก็เลยทำได้

ไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณแม่ เออไม่ใช่ไม่

เพราะว่าอีสานเนี่ยเขาจะมีลำหลายแบบนะ

คุณแม่รำมาเลยล่ะค่ะของคุณแม่เนี่ย

อยากจะมีลูกสองคน

นั่น ย่ามาอีกแล้ว

วันนั้นเราแค่จะทำแบบว่า

คือในในรายการช้อปปิ้งช้อปปี้อะไรของเขาเนี่ยนะ

เป็นการรู้ใจกันแค่ไหน

สองคนน่าจะถูกทั้งสองคน

นั่นสิฮะเอ้ยงงฮะ
อยากไปเข้าสิงจังเลยเอางี้กลับไปดูเอ็มวีใหม่
ก็จะถามกระแสว่าเอ็มวีตอบรับดีไหมอะไรอย่างนี้
ก็ดีนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกนะที่หนูได้เห็นกันนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าได้ดูพร้อมกันเลยนะคะ
แต่ว่าด้วยถ่ายไปนานมากแล้วด้วยนะ
ก็เลยจำไม่ค่อยได้ว่ามันมีอะไรกันบ้างค่ะนะ

เพราะว่าพี่อ๊อฟก็ปล่อยภาพน้อยมากนะคะ

เห็นเงาเห็นเอาภาพจริงมาออกกับขนลุกดู

ใช่แล้วบอกว่าในเอ็มวีเนี่ยมันภาพสวยเท่านั้นเองนะคะ
แล้วนะเดี๋ยวก็ไปดูเป็นเรื่องใหญ่เรื่องยาวกันไปเลยทีเดียวดีกว่า

แกรมบางคนก็เอามาลงเหมือนกันแต่หนูเห็นสั้นๆ แต้วอะสวยแต่เขารำบ่อยมากอะเพราะเขาเป็นนาคีอันแรกไงพี่ เออเห็นเขาวาดวาดมือเนี่ยมันมัน

ไม่ค่อยคล้ายอีสานไม่รู้สิ ไม่ไม่ค่อยเหมือนอีสานมาก

เหมือนเกือบจะเหมือนลบบุรีแต่ไม่ใช่ ยกสูง

แต่ถ้าภูไทยเนี่ยอาจจะสวย

ลำเลยไม่ถามแล้วเชิญลำ
ริง อีกเรื่องนึงนะคะเดี๋ยวมีคลิปให้ดูด้วย
เนี่ยอ่านหนังสือดูรูปภาพก็ไปดูรูป snake snake กันอย่างนี้

แล้วปรากฏว่าเจ้าไดแลนด์เนี่ย

พ่อ ก็เลยเกิด ของพ่อแล้วยังไง

มากลูก ตลก ไม่ยอมเลิกดู เออมันก็อยากศึกษาค้นคว้ามันเนาะ Oh no. Don't touch the snakes. Don't touch. Sleep ไม่เลิก อ๋อ อ่ามันก็เลยปิดเลย

รู้เรื่องดี งง เนี่ยบอกว่า
มันเกิดจากเนี่ยเขาไปเที่ยวหินไปอะไรอย่างนี้
แล้วพ่อลูกเขาอาบน้ำกันอยู่แล้วเขาก็เห็นอันนี้ไง

แล้วบอกว่าน้องไม่ได้เข้าใจผิดจริงใช่ไหมน้องรู้ใช่ไหมว่าน้องเนี่ย
คือนักข่าวว่าคืออะไร
คือว่าเดี๋ยวว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่รู้
ค่ะเพราะตอนนี้เขาเพิ่งสองขวบเองเดี๋ยวก็คงไม่รู้หรอก
อะ เออตอนแรกเห็นอันนี้ก่อนเห็นรูปนี้ก่อนวันแรกเลย นี่
แล้วต้องบอกเขาไหมเขาบอกสองสัปดาห์แมททิวเขาขี้เล่น

กลัวน้องจะติดออกไปหาสเนคข้างนอกหรือเปล่า
เดี๋ยวว่าคงไม่เพราะตอนนี้ดิแลนด์ถึงวัยจะไม่ยอมเล่นกับคนที่ไม่สนิท
ถ้าไม่สนิทจริงเนี่ยจะไม่สามารถอุ้มเขาไปได้นะคะเขากลัว
เขาจะหนีเขาจะขี้อายเขาไม่ไปหาสเนคข้างนอกหรอกค่ะ
กลัวจะมีดราม่าไหมหลายคนอาจจะมองว่าไม่เหมาะสม

ไม่หรอกค่ะเดี๋ยวว่ามันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะดราม่า
เดี๋ยวมันตลกมากกว่าไม่มีอะไรเนอะก็ไม่ได้ทะลึ่งอะไรอะ
นี่เป็นลูกฝรั่ง วันหนึ่งมันก็ต้องรู้เรื่องอยู่ดีอะแล้วก็จะมีแวว
ไม่สอนวันนี้วันหน้ามันก็ต้องรู้ ใช่ก็ต้องให้รู้

ถามไปแล้วก็เลยไปถามเรื่องจะให้เข้าวงการไหม
เพราะหน้าตาน่ารักแล้วก็เป็นเด็กที่แบบว่าพูดจาแบบว่าชัดช้าน
พ่อแม่เป็นนักร้องอย่างนี้ด้วยนะเขาบอกก็จริงแล้วเขาชอบร้องเพลงนะ
แต่ว่าพี่แมทค่อนข้างจะอยากให้ลูกอยู่แบบนี้
ไม่อยากให้โตเกินปกติหรือว่าไปเล่นข้างนอกแล้วไปอัลดอร์อะไรมากมาย
ก็คือไปเล่นแบบปกติไปข้างนอกไปอัลดอร์แบบเด็กทั่วไป
แต่ไม่อยากให้ไปอยู่ในกองถ่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ

จริงเนี่ยฝรั่งเนี่ยอย่างอย่างมีลูกสาวอย่างนี้นะกับ

เสร็จแล้วเนี่ยพอออกมาพอออกมาแล้วลูกสาวบอกว่า
คือแบบว่าพ่อฉันมีหนอนอินดี้มีงูนี่ใหญ่กว่าเนอะ

แม้แต่อีลูกสาวพ่อของมันมีแค่หนอนอย่างเดียวนะ

ก็นอนหลับอยู่เหมือนกันแหละ

เรื่องรักกับคุณนิชาเนี่ยให้เวลาเป็นตัวกำหนดดีกว่าหลายคนสงสัยมากไงว่าตกลงแบบ
ถ้าใช่ ใช่ไปแล้ว มันนานแล้ว ไง พี่น้องกันหรือว่ายังไงอะไรแบบเนี้ย
ก็เรียกว่ามีช็อตหวานออกมาบ่อยนะคะ
มีโมเมนต์ดีออกมาให้แฟนคลับได้ลุ้น

สำหรับคุณโตโนภาคินกับนางเอกคู่จิ้นของเธอนะคะนิชา
ไปอัปเดตสถานการณ์สักนิดนึงว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง

เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยเราไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย

ไม่มีเขาบอกไม่หรอกครับที่ไปบ่อยก็คือไปทำบุญ
ไปช่วยน้ำท่วมที่ลาวซึ่งก็นานแล้วนะ
แล้วก็อาจจะเจออีกประมาณวันที่สิบเจ็ดกันยายนนี้
เพราะว่าเป็นการฟิตติ้งละครเป็นครั้งแรกอย่างที่พี่เหมียวบอก

ความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นไหมเออก็ต้องเป็นพี่น้องกันนะครับ

ด้วยความที่ว่าเราเคยร่วมงานกันแล้วก็มีแฟนชื่นชอบเราทั้งสองคน
ดังนั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่คนจะเชียร์แล้วก็จิ้นกันต่อ
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรายังเป็นพี่น้องกันนะครับ
คืออย่างที่บอกในความเป็นจริงมันอีกยาวไกลเลย
เพราะว่าน้องเขาต้องทำงานแล้วตัวผมเองก็ต้องทำงานของผมเหมือนกัน
แต่หลายคนก็ยังลุ้นตลอดบอกว่าอยากจะให้คู่นี้มีโอกาสสารสัมพันธ์กันต่อ

ผมคิดว่าตอนนี้เราทำงานให้มันเต็มที่ดีกว่า
ส่วนเรื่องของอนาคตมันไม่มีใครรู้หรอก
เพราะว่าตัวผมเองก็อายุเยอะแล้วด้วย
ถ้าเทียบกับน้อง เขาน้องเขายัง เด็ก อืม ดังนั้นผมมอง ว่าให้ น้องเขาเนี่ยได้ทำงานอย่างสบายใจดีกว่าครับ ถามว่าตอนนี้ผมอยากมีแฟนไหมอื้อ หือ เยอะชาว โนกับเวอร์ยังไม่เยอะ
คุณโตโน่บอกก็อย่างที่บอกเลยว่าคือยังไม่พร้อมจริง
เขาบอกว่าตอนที่เขามีแฟนเขาก็มีความสุขดีแหละนะ
แต่ด้วยเวลาที่เรามีตอนนี้เนี่ยสภาพร่างกายแล้วก็สิ่งที่เราต้องเจอ

ตอนแรกที่แบบว่าเจอตอนแรกมาโตโน่ใหม่นะ
เออแล้วเวลาเจอทีไรบอกว่าอยากมีแฟนจังเลยครับ

ทำไมผมอยากมีแฟนคือมันเข้ามาในวงการใหม่ไง
มันก็เห็นความสวยความงามคนแบบเต็มไปหมด
อยากมีอยู่มาวันหนึ่งเอาแต่งงานไปเลยเอา

อะไรหรอก ค่ะเขารู้ไม่เขาไม่กล้าพูดเพราะเขารู้ว่าคุณแม่ทำข่าวใส่ไข่ จริง มันไม่กล้าพูดไม่ไม่ไม่ตอนนั้นยังไม่ได้ ไม่ไม่ไม่
มันไม่กล้าพูดอะไรเลยนะมันเธอเข้าใจคำนี้
ไหมมันเขิน เพราะว่าวันนั้น ออกตัวไม่แรงไง เออ

ว่ามันทำผิดอะไรไว้อย่างนี้ ช่วงหน้าจะให้ดูอันนี้
ดูอะไรกันทายาทคนใหม่ในวงการบันเทิงน้องโปรดน้องโปรด
เย้ มีซุ้มดอกไม้ด้วย มีซุ้มเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูซุ้มเดี๋ยวให้ดูซุ้ม มีซุ้มลูกโป่งแล้วก็มีเหมือนมีนักดนตรีอยู่ข้างหลังนะเมื่อกี้แอบเห็น ใช่ใช่
ใช่โอ้ยหายไปแล้ว ดู โอเคค่ะ ในที่สุดความตั้งใจของผมก็สำเร็จผมถามเขาว่า ท่านแต่งงานกับพี่ไหมน้องตอบว่า นี่ไงนี่ไงดูของรถเมย์ เดี๋ยวรถเมย์เปิดให้
แต่งค่ะ มีคนเข้าไปแสดงความยินดีนะคะ คุณสงกรานต์เตชะนรงค์นะคะ คุณบัมสตาร์เลตบุ๊กโกะเข้าไปกันใหญ่เลยสงกรานต์แตะเตแล้วก็นี่นี่นี่

โปรดกับปราณเลยน่ารักเลยสองคน ค่ะ เวลาหมดโปรด ปราน น่ารักมากโปรดปราณน่ารัก จริงๆอะ วันนี้
วันนี้วันศุกร์นะคะพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์หยุดก็เดินทางไปไหนเดินทางปลอดภัยนะคะ
เราจะมีพายุจนกระทั่งถึงวันที่สิบ สิบเก้าหรือสิบหกหรือสิบหกอะไรสักอย่าง นี่เราเจอแต่หางนะหัวอยู่ฟิลิปปินส์นะที่เราเจอแค่แค่แบบว่าผลพวง อะไรเนี่ยยาวเลย

นี่ก็โอ้โหน่ากลัวมากเลยทอร์นาโดแบบว่า oh my god ใช่ทอร์นาโดเลยแล้วน้ำหนุนขึ้นมาอีก ทอร์นาโดเลยเหรอ ของเราที่ฟิลิปปินส์นี่ก็คือเฮอริเคนแต่ว่า
มาอยู่ฝั่งนี้เขาเรียกว่าไต้ฝุ่นใช่ไหมคะ ไต้ฝุ่นงั้นเราสามคนวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เขาเรียกว่าไต้ฝุ่น